อบอกเลยนะคะว่าโด่งดังมากเลยสองคนนี้

บอกเลยดังเพิ่มเป็นทวีคุณมาก

บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นการสอนน้องล้างจมูกยกแก้วนมขึ้น
เมื่อไปดื่มบนเวทีคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้คุณผู้ชม
มันถูกใจพ่อแม่จริง
กว่าจะมีวันนี้ได้คุณผู้ชมเขาก็ผ่านอุปสรรคมาอย่างมากมาย
นี่อยู่ในวงการบันเทิงมาแล้วสิบปีนะ
เพื่อพิสูจน์ตัวเองกว่าจะมีวันนี้
ส่วนเรื่องการทำบุญหนุนดวงอ้าวมันก็ต้องมีบ้าง
แต่ส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นการทำบุญช่วยเหลือคนอื่นซะมากกว่านะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมเขาได้ลองเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มาแล้ว
แล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเปลี่ยนปุ๊บเพลงดังปั๊บ
นี่แล้วก็มาดังจนถึงตอนนี้ค่ะ
แล้วทุกอย่างก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าตัดสินใจรับงานอะไรเนี่ย
ก็ต้องโทรไปเช็คเลิกเช็คยะเช็คงามเลิกงามยามดี
เออนะคะกับพี่พระแพงตลอดเลยค่ะ

อาจจะมีแบบเปลี่ยนเบอร์หรือว่าอาจจะไปทำบุญอะไรอย่างนี้
เปลี่ยนเบอร์ก่อนที่ก่อนที่จะดัง

คนที่เปลี่ยนเบอร์ให้ผมก็คือพี่พระแพง

ส่วนงานสงกรานคุณผู้ชมค่ะเนี่ย
มีที่วงเปเปอร์เพลนเนี่ยเขามีงานที่ไหนบ้างนะพี่ลี่?

งานกลางวันจัดสำหรับเด็กติดต่อมาเยอะมากค่ะ

งานนี้ฮายกับเซนก็ไม่ลืมส่งต่อความห่วงใยถึงแฟนทุกคนผ่านบันเทิงไทยรัฐด้วยค่ะ
ได้เห็นบ้างได้เห็นบ้างก็น่ารักกันไป

มีในกรุงเทพด้วยแล้วก็มีต่างจังหวัดด้วยครับ

สนุกกันในวันหยุดของปีใหม่นะครับ
วันหยุดปีใหม่ของไทยนะครับให้เต็มที่เลย